มาดูอุบัติเหตุต่อเลยค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเที่ยงเมื่อวาน
ที่จังหวัดพังงานะคะที่เนี่ยจะมีโค้งโค้งหนึ่งที่เรียกว่าโค้งบ้านเชียงใหม่
อยู่อำเภอตะกัวทุ่ง ชาวบ้านบอกว่าโค้งนี้นะอุบัติเหตุบ่อยมาก ครับ
เสียชีวิตมาแล้วหลายศพโดยเฉพาะวันไหนฝนตกถนนลื่น
บางวันมีอุบัติเหตุวันหนึ่งสองสามครั้งที่โค้งนี้ค่ะ
แล้วเมื่อวานนี้เป็นรถตราโล่ค่ะดาบตำรวจเป็นคนขับ
แล้วก็มีรองผู้บังคับการนครศรีธรรมราชนั่งมาในรถด้วยนะคะ
ปรากฏว่าเนี่ยประสบอุบัติเหตุที่โค้งนี้พอดีคือเสียหลักเนี่ยค่ะ
ชนเสาไฟฟ้าคนขับบาดเจ็บสาหัสแต่สุดท้ายไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
รถยนต์คันนี้นะคะชนกับเสาไฟฟ้าจอดหัวทิ้มอยู่ข้างทางแบบนี้ค่ะ
ริมถนนเพชรเกษมสายตะขัวทุ่งท่าอยู่บริเวณโค้งบ้านเชียงใหม่
อำเภอตะกัวทุ่งจังหวัดพังงาเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเที่ยงเมื่อวาน
ห่างจากรถไปประมาณห้าเมตรนะคะพบพันธุ์ตำรวจเอกเชิดชัยโชธสุด
รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราชบาดเจ็บที่ศีรษะ
อายุสี่สิบแปดปีบาดเจ็บหน้าเนี่ยฟุบอยู่กับพวงมาลัย
เจ้าหน้าที่ก็ช่วยกันงัดรถนำตัวออกมาส่งโรงพยาบาลตะกัวทุ่ง
แต่สุดท้ายดาบตำรวจสุรชาติเสียชีวิต
ที่โรงพยาบาล เบื้องต้นนะคะก็ทราบว่าดาบตำรวจสุรชาติขับรถยนต์โดยมีรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราช นั่งตรงเบาะหน้าข้างคนขับเลยนะคะก็เดินทางไปเข้าร่วมประชุมที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคแปดเส้นทางจากจังหวัดพังงามุ่งหน้าเข้าจังหวัดภูเก็ตแต่พอมาถึงโค้งตรงนี้ค่ะถนนลื่น ฝนเพิ่งหยุดตก รถคันนี้ก็เลยลื่นเสียหลักตกไปข้างทางแล้วก็ไปชน
ไฟ รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราชพอรู้ว่าลูกน้องเสียชีวิตก็คือดาบตำรวจสุรชาติที่ขับรถให้เนี่ยนะคะกุมมือไว้ไม่ห่างเลยนี่ภาพนี้ค่ะ คนที่เห็นก็บอกว่าโอ้โห คือเศร้าใจนะคะใช่ค่ะแล้วก็ ขับรถมาด้วยกันเป็นลูกน้องคนสนิท อืม คือเขานอนเตียงข้างกันนะนะ นะฮะ
เนี่ยค่ะ วันนี้ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุค่ะ บริเวณโค้งตรงนี้เป็นทางลาดลงเนินและเข้าโค้งนี่หลายอย่างเลย ทางลาดด้วยลงเนินด้วยโค้งด้วย ครับ ปัจจัยเสี่ยงเยอะ
เลยฮะ ยิ่งฝนตกเนี่ยนะคะโอ้โหถนนลื่นนะคะโค้งนี้อันตราย
ค่ะไม่มีไฟสัญญาณเตือนด้วยค่ะชาวบ้านแถวนี้บอกว่ารถยนต์รถ
จักรยานยนต์มาเกิดอุบัติเหตุตรงโค้งนี้บ่อยมาก แล้วถ้าวัน
ไหนฝนตกถนนลื่นเนี่ยนะคะวันหนึ่งเนี่ยมีอุบัติเหตุสองสามครั้ง
เพราะว่าสภาพถนนก่อนจะถึงทางโค้งเป็นทางตรงขึ้นเนิน
เล็กน้อยถัดจากนั้นก็จะเป็นโค้งหักศอก
คนที่ไม่ชินเส้นทางก็มักจะเกิดอุบัติเหตุนะคะ
นายจักรเพชรชำนิกุลอายุสามสิบเอ็ดปีและนายเจรศักดิ์แซ่ลิ่มอายุสามสิบเก้าปี
เป็นชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นเนี่ยค่ะก็เล่าให้ทีมข่าวของเราฟังว่า
อยู่ตรงนี้มาเป็นสิบปีอะค่ะโค้งตรงนี้อันตรายมากจริงจริง
เสียชีวิตมาแล้วหลายศพไม่มีสัญญาณเตือน
คนในหมู่บ้านเชื่อว่าเป็นโค้งอาถรรพ์ด้วยก็เลยอยากจะฝากเตือนนะคะ
ผู้ใช้รถใช้ถนนที่ต้องผ่านเส้นทางตรงนี้ต้องขับด้วยความระมัดระวังค่ะ
มีการทำบุญอะไร ยังไม่เคยครับ โค้งแบบตัวเอสนะครับ อันตรายมากใช่ไหม สุดๆครับตรงนี้ แล้วรถลงบ่อยไหมฮะ ถ้าฝนตกตรงนี้ นั่งดูได้เลยครับ
มีแน่นอนครับต้องมีป้ายบอกสักนิดนึงว่าเป็นโค้งอันตราย
ต้องมีไฟกระพริบบอกสักหน่อยครับเพราะตรงนั้นจะไม่มีอะไรที่ว่าบอก
ว่าเป็นโค้งอันตรายเลยครับ ส่วนมากมาจากต่างจังหวัดทั้งนั้นเลยครับที่มาลงตรงนี้ครับ
ก็เลยต้องฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะเพราะว่าควรจะมีป้ายบอก
เตือนกันหน่อยโค้งอันตรายติดไฟกระพริบหรืออะไรแบบนี้นะ